จ้า ปี ปีใหม่ก่อนอะปีใหม่ อ๋อ

ครับตอนนี้นะครับโทรมา confirm เรียบร้อย

แต่ถ้าเป็นงานจ้างตามผับก็จะเลื่อนไปก่อน

ไว้มันน่าจะมีเพิ่มกว่านี้ไหมคะ เอ่อ

ปกติแล้วก็กลายเป็นกลับไปสู่ รอบแล้ว ผม

มันไม่ใช่ครั้งแรกไอ้ตอนครั้งแรกเรารู้สึกว่ามันกระทบจิตใจกว่านี้
แต่ว่าเนี่ยเราเคยผ่านมาแล้วเราก็รู้สึกว่า เราเตรียมตัวตั้งรับมันไว้อยู่แล้ว
คือเราคิดอยู่แล้วว่าวันหนึ่งมันอาจจะกลับมาได้อะไรอย่างเงี้ย
ฉะนั้นก็ก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้อยู่แล้ว มีแผน
มีครับมีครับมีครับมีครับมีก็ ก็จริง ๆ แล้วก็บริษัทของเราอย่างรอบที่แล้วเราก็ไม่เคยลดเงิน

ครัวก็ไปไม่ได้นะครับ ตู้เสื้อผ้าก็ไป
ไม่ได้เพราะว่าคือพอมันมีโควิดเนี่ยบริษัทที่เขารับทำ
จังหวัดก็เลยทุกอย่างก็ plan ก็ต้องเลื่อนไปหมดก็อาจจะอยู่บ้านเลี้ยงหมาอะไรเงี้ยครับ ลดเงิน
ที่ผ่านมาโอ้ยสบายมากเลยครับก็คือ
ชินแล้วฮะ อยากให้พี่โอ๊ตเล่าเล่าเหตุการณ์วันนั้นหน่อยว่าเราไปแซวอะไรยังไง คือคือจริง ๆ แล้วผมว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดมากกว่า จริง ๆ แล้วผมอะ
ตอนกลางวันเนี่ยผมกับน้องเอก
ฮาร์ดล็อกเกอร์พี่เผือกแล้วก็น้องโปเต้เนี่ย
เป็นเป็นตัวแทนคนไทยไปแข่งกอล์ฟ

พอแข่งเสร็จแล้วเนี่ยน้องก็เลยชวนว่าเฮ้ย

ก็เป็นซีนแบบแนะนำตัวทีละคนทีละคน

ตอนนี้ไวรัลแบบกระหน่ำเต็มทวิตแล้วพี่โอ๊ตแบบรู้สึกไงบ้าง

เพราะว่าเราเราไม่ได้เจตนาไม่ดีอยู่แล้ว
คือเราเรารู้ว่าขอบเขตของการเล่นมันได้แค่ไหน
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนที่เขา อยู่ด้วยกัน
หมายถึงว่าคนที่อยู่ในสถานการณ์เดียวกันก็ไม่ได้มีใครเดือดร้อน
จากบุคคลที่สามไม่ได้อยู่ในวงนั้น

น้องคนนั้นเรามีการพูดคุย คุยคือ

แล้วก็จะเจอกันซึ่งซึ่งจริงแล้วคุยกันตั้งแต่ตอนเล่นแล้ว
ว่าเฮ้ยไม่มีอะไรนะพี่ไม่ได้รู้แบบนั้น
คือคือถ้ามันถ้ามันรู้สึกตั้งแต่ตอนนั้นอะมันต้องเกิด อะไรบางอย่างขึ้นแล้ว
แต่เนี่ยมันล่วงเลยมาอีกชั่วโมงนึง แล้วถึงค่อยเห็นว่าอ๋อมันมีนี่เหรออะไรอย่างเงี้ยก็เลย
ก็เลยคุยกันในเกมเลยว่าขอโทษขอโพยว่าเอ้ยพี่ไม่ได้อะไรแบบนั้น
ซึ่งตัวน้องเองอะก็ไม่ได้รู้สึกอะไรฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้
คือถ้าสมมุติทำแล้วคนที่เขาได้รับเขารู้สึกเลยเนี่ย
ก็วนกลับไปที่เดิมว่าผมไม่ได้เจตนาไม่ดีอยู่แล้ว รู้สึกไง

ก็คือไม่ได้ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นเลย
แล้วก็คิดว่าถ้ากลับมาแล้วแล้ว แล้วเราก็ยังโอเคกับมัน
คือผมรู้สึกว่าเราโตขึ้นในวันที่เราอายุขนาดนี้แล้วเนี่ย
เรามีจุดมุ่งหมายในชีวิตชัดเจนมีเป้าหมายชัดเจน

ไม่ว่าทุกอย่างอะไรที่มันจะเกิดขึ้นรอบตัวเรา
มันเป็นสิ่งที่เราคัดกองแล้วว่ามันโอเค
คือผมเป็นคนมีเส้นของตัวเอง
ฉะนั้นเรารู้สึกว่าการที่คนอื่นเอาเส้นของคนอื่นมาตัดสินเราเนี่ย
แล้วมาด่าเราโดยที่เราไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร
แล้วก็อายุก็ไม่รู้อาจจะเด็กสิบแปดสิบเก้าหรือสิบหกก็ไม่รู้
ฉะนั้นผมรู้สึกว่าเราไม่ควรอยู่ในสถานที่ที่ทุกคนรุมกันด่าเรา
โดยที่ไม่มีเหตุผลแล้วมานั่งคุยกัน
มันกลายเป็นว่าตอนนี้ทุกคนใช้
โดยที่ชอบไม่ชอบไม่รู้ขอด่าไว้ก่อน
แล้วก็พยายามประดิษฐ์คำพูดต่างขึ้นมาเพื่อจะว่าคนนั้นคนนี้
ฉะนั้นเราเองเรารู้สึกว่าในเหตุการณ์ตอนนั้นน่ะเรา

แล้วก็เราก็รู้สึกว่า ก็ไม่อยากให้คนมานั่งด่า

อยู่ที่ว่าทุกคนจะจะชอบหรือไม่ชอบมันเท่านั้นเอง

ผมหลังๆผมไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้ว แล้วก็จริงๆเพื่อนๆศิลปินวงในวงการหรือดาราหลายคนก็เลิกเล่นไปหลายคน
เพราะว่าบางทีมันก็กระทบกับจิตใจเหมือนกันฉะนั้นฉะนั้นเราก็อยู่ในพื้นที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจดีกว่า
ทุกคนสามารถเข้าไปสื่อแบบไปเสพข่าวหรืออะไรต่างๆได้รวดเร็วแต่ว่าบางทีมันก็ถูกใช้ผิดวิธีไปนิดนึง
แสดงว่าพี่โอก็ยอมรับว่าตอนแรกๆก็รู้สึกเหมือนกันกับการที่โดนวิจารณ์โดนด่าโดนอะไรเงี้ย ใช่ ก่อนหน้าเนี้ย รอบนี้ใช่ไหม อ๋อก่อนหน้านี้โอ้ก่อนหน้านี้รู้สึกรู้สึกเยอะเลยฮะแต่ตอนเนี้ยเฉยๆแล้วก็เลยพอเห็นปุ๊บก็เลิกได้เลยเพราะว่าเพราะว่า จริงๆอะผมก่อนก่อนหน้านี้ด้วย
ผมว่าที่อื่นเขาไม่ค่อยไม่ค่อยมีปัญหาเนอะ
คือ อาจจะด้วยเป็นเพราะว่ามันมีความเป็นเป็นอวตารสูงนะครับ
มันไม่ได้เป็นตัวเองอะมันก็เลยจะจะพูดอะไรก็ได้
จะคิดอะไรก็ได้แต่ว่า อย่างในแอปพลิเคชันอื่นอะ
มันก็มันต้องมีการยืนยันตัวตนมันต้องมีอะไรหลายอย่าง
ก็อาจรู้สึกว่าคำพูดก็อาจจะอาจจะดีมากกว่า

ใช้คำพูดที่ที่เข้าใจกัน
ที่แบบคนโตแล้วคุยไม่ใช่แบบโอ้โห
แบบด่าหรือว่ากระแนะกระแหน่หรือประชดประชัน

ทุกคนก็รู้คือคือพอมันเกิดเรื่องใช่ไหมคนก็รุมด่า
แล้วพอคนเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด มันก็ด่ากลับคือมันก็ด่ากันไป
ด่ากันมาด่ากันมันก็ไม่จบอะฉะนั้นก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราอาจจะเป็นตัวปัญหาของ
ของใครหลายๆคนอะไรเงี้ยเราก็ ถอยออกมาเออมันก็สบายใจกับทุกคนด้วย
พอไม่มีโอ๊ตปราโมทย์แล้วมันก็ทุกคนก็ไม่ด่าโอ๊ตปราโมทย์ไงก็ ก็เล่นกันเต็มที่
จ๋า ไม่มี ครับไม่มีแปลกมากที่อื่นไม่มีใครด่าผมเลยมี direct ในไอจีมี บ้างไหม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทุกๆแอปพลิเคชันก็มันมีข้อดีและข้อเสียของมัน
ก็อยากให้ทุกคนใช้มันในทางที่ถูกต้องแล้วก็แล้วก็เหมาะสม
คือบางทีเราไม่รู้หรอกว่าเราพิมพ์ไปมันสนุกอะ
แล้ววันหนึ่งอะพอมันขึ้นลงขึ้นศาลมาแล้วบางคนเขาไม่โอเคอะ
ผมบอกเลยนะว่า ก็อย่าไปว่าเขาว่าใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือในการไปไล่ฟ้องอะไรอย่างเงี้ย
ฉะนั้นเนี่ย ก็ด่าได้แต่ด่าแบบปัญญาชนอะด่าแบบด่าแบบ ผมว่าติติงได้
เออเฮ้ยพี่โอ๊ตอันนี้ไม่เหมาะสมหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือไม่ใช่ผมไม่อ่านนะผมก็อ่านแต่ว่าบางอันที่มันมากเกินไป
หรือว่าบางอันที่รู้สึกว่าด่าแล้วมันเออมันก็นิดนึง
เพราะผมเองอะ ผมก็ไม่เคยไปด่าหยาบคายในโซเชียลให้คนอื่นฟังไง
เราอาจจะด่าเพื่อนแต่เรารู้ว่าคนนี้ใช้คำพูดได้แค่นี้คนนี้ใช้ได้แค่ไหน

ไม่เคยครับแต่แคปไปหมดเลย

คือไม่ได้คิดจะฟ้อง แต่แคปเอาไว้เป็นเครื่องเตือนใจหนึ่งเป็นเครื่องเตือนใจ เออ
สองถ้าถ้าฟ้องจริงๆอะผมก็อาจจะออกจากวงการเลยเพราะผมก็จะฟ้องแบบรวยๆเยอะๆ
ผมก็จะ ผมก็จะไปซื้อบ้าน ผมก็จะไปซื้อของ ผมก็จะไปซื้อรถซื้ออะไรอย่างเงี้ยก็ก็ โอ้โหเป็นร้อยครับ ตั้งแต่เหตุ ตั้งตั้งแต่เหตุการณ์แรกๆผมแคปไปหมดเลยผมแคปทุกอันที่ด่าอันไหนหยาบคายผมแคปไปหมด แล้วก็ ผมไม่ได้ อ๋อ เยอะไหมคะ โอ้ สะเทือนแล้วแหละ ไม่ได้ขู่ใช่ไหม